กู้ภัยได้รับแจ้งเหตุมาบอกว่า
มีจักรยานยนต์ล้มคว่ำอยู่ข้างท่อระบายน้ำ
แล้วก็มีร่างตกจมอยู่ในท่อ

ว่าเดี๋ยวต้องไปเอาศพออกมาแน่นอน
ใช่เพราะมอเตอร์ไซค์ล้มคว่ำเลยนี่ค่ะ

เมาจนล้มคว่ำแล้วหลบไปนอนในท่อระบายน้ำ
ที่อื่นก็มีไม่นอนเนอะเอออะ

มันก็จะมีย่าเยอะต้นมงต้นไม้ขึ้นปกคลุมหน่อยมันอุ่น

ลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบอุบัติเหตุริมถนนสามสามหนึ่ง
ตรงข้ามปั๊มแก๊สไซมูลตำบลหนองปลือจังหวัดชนบุรี
ทีมข่าวเนี่ยไปพูดคุยกับนายสุริยะสร้อยโสมนะคะอาสากู้ภัยสว่างเหตุบ้านทุ่งเหียง
เขาบอกว่าสายเมื่อวานนี้ได้รับแจ้งมาจากศูนย์วิทยุ
ชาวบ้านบอกว่ามีมอเตอร์ไซค์คว่ำอยู่ริมถนนสายสามหนึ่งค่ะ
่งหน้าเข้าสัตหีบมีร่างคนนอนอยู่ในท่อระบายน้ำด้วย
สงสัยตายแง่เลยก็เลยรีบไปเลยค่ะตรวจสอบไปพร้อมกับเพื่อนอาสาอีกสามคน
ไปถึงเห็นสภาพมอเตอร์ไซค์สีดำคว่ำอยู่ใกล้กับท่อระบายน้ำ
ส่องเข้าไปดูปุ๊บเห็นร่างผู้ชายอายุประมาณสักสามสิบถึงสี่สิบปี
หงายแน่นิ่งอยู่ในท่อค่ะ
ก็เข้าใจว่ารถล้มแล้วคงกระเด็นเข้าไปเสียชีวิตอยู่ในนั้นนะคะ
แต่พอจังหวะที่แบบเอาเข้าไปเอามือไปตรวจสอบกำลังจะไปดึงออกมาเนี่ยค่ะ
เอ๊ะ ทำไมท้องมันกระเพื่อมกระเพื่อมยังหายใจอยู่นี่นะ
ลองปลุกเรียกให้รู้สึกตัวก็ตื่นด้วยนะ
แล้วพอพูดคุยกันถึงได้รู้ว่าโถ เมาจ้าไม่ได้ตายไม่ได้อะไรทั้งนั้นแหละ
เมาและขี่รถมาก็เลยล้ม
พอล้มเสร็จปุ๊บหมดแรงแล้วให้ยกรถก็ไม่ไหวนอนมันดีกว่า
ใจเหมือนกันเพราะว่าเขาสะดุ้งตื่นมาเขาก็งงเงียอยู่

ผม แล้วก็หลังจากนั้นเขาทำไงต่อ
เขาก็ถามขอความช่วยเหลืออะไรไหม
ขี่กลับน่าจะไปนอนบ้านต่อครับ อืม